กลัวว่าหน้านิ่งแล้วเดี๋ยวทุกคนจะบอกว่า
หน้าหาเรื่องน่าเอาเรื่องใครหรือเปล่า

เพราะฉะนั้นอย่าไปร่วมตบกับเขาด้วยแล้วกัน
ไม่งั้นจะเป็นเรื่องอย่างเรื่องนี้นะคะ
สำหรับกรณีที่มีการแชร์กันออกไปเยอะมาก
แล้วก็มีแฮสแท็กด้วยนะคะ
ช่อคางทูมช่อหน้ายื่นช่ออะไรก็ว่ากันไป

แล้วก็บอกเลยว่าสะเทือนทุกไทม์ไลน์จริงค่ะ
หนึ่งในคนที่ไปคอมเมนต์เห็นด้วยกับเรื่องนี้
ก็คือคุณทาทานั่นเองนะคะ

ก็โพสต์ข้อความบอกว่ารบกวนด้วยค่ะ
เออเท่านั้นแหละค่ะคุณผู้ชมค่ะคนเข้ามาคอมเมนต์ถล่มทลายเลยนะคะ
ก็มีนักร้องพีชพลเข้ามาร่วมสมทบด้วยนะคะ
แล้วก็ยังมีอีกหนึ่งสาวก็คือคุณอีฟพุทธิดา
หรือว่าลูกสาวคุณต้อยเศรษฐานั่นเองนะคะ
หลายคนคอมเมนต์บอกว่าทาทาเป็นแม่คนแล้วนะ
ไม่ควรจะมายุ่งเรื่องแบบนี้ไม่ควรจะมายุ่งเรื่องการเมือง
ควรจะแยกแยะด้วยนะคะคือหลายคนบอกว่าแสดงความคิดเห็นได้
แต่ไม่สนับสนุนในเรื่องของการใช้ความรุนแรงด้วย
อีกฝั่งนะคะเขาก็บอกว่าแล้วดาราทำไม

มันแสดงความคิดเห็นไม่ได้เลยเหรอบ้านเมืองนี้
บางคนก็โยนไปประเด็นบูลลี่บอกว่าทาทาก็เคยโดนล้อเรื่องอ้วนนะ
แต่กลับมาเห็นด้วยที่คนเขาด่าคุณช่อว่าอีคอสั้นอีคางทูมนะฮะ
ล่าสุดคอมเมนต์ของทาทาหายวับไปกับตาแล้วนะคะ
งานนี้บันเทิงไทยรัฐได้แต่บอกว่าใจเย็น เออเรากลัวใจนะคุณผู้ชม

แล้วคืออย่างเนี่ยเช็คกันไปนะของคุณอีฟพุทธิดา
ก็มีการออกมาชี้แจงแล้วผ่านอินสตราแกรมส่วนตัวของเขา
เขาบอกว่าเขารู้จักกับคุณเออดีศร
เจ้าของอินสตราแกรมที่โพสต์ดักตบคุณช่อนี้นะคะ
ก็เขาบอกว่าจริงไม่ได้โฟกัสว่าคุณเอเนี่ยจะไปตบใคร
แต่คือโฟกัสแบบแซวหยอกกันกับพี่เอ
ประมาณว่ารู้จักกันพี่เอตบใครคนนั้นไม่น่ารอดหรอก
แซวขำปรากฏว่าวันนี้ตื่นขึ้นมาจะเลี้ยงลูก
โดนคอมเมนต์แบบถล่มทลายเยอะมากเลยนะคะ
เพราะคอมเมนต์เขาก็บอกว่าเธอเองก็ไม่น่ารอดเหมือนกัน